ใช่ไม่คุมแล้วค่ะไม่คุมเครือแล้วค่ะ
กุมมือนั่นไง ข่าวออนไลน์นะคะ
น้องยายากับในงานช่องสามอะ

แล้วก็เพื่อนที่สนิทกรยานมิตรนะคะ
ยกณเดชน์ให้เป็นคนรู้ใจที่สุด

ก็คนก็น่าจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเขา
ถามว่ามี ภาพกอดกับณ เดชน์หลังเวทีงานช่องสาม ใช่ ค่ะ

และมีท่าต้องเต้นกับพี่ณเดชน์เยอะเลยต้องให้กำลังใจ
ซึ่งเราให้กำลังใจเพื่อนที่รู้จักกันหลายคนอยู่แล้ว

ทุกปีขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ให้กำลังใจด้วยกัน
กอดหนูกอดหมดทุกคนค่ะผู้หญิงผู้ชาย

ไม่ได้รู้สึกมากไปกว่าให้กำลังใจนะคะ

พอดีมันก็เป็นภาพนิ่งก็เลยดูซับซึ้ง

อัยย่าอักกุดิ้วปั๊บแป้ว

อืมก็เขาบอกเขากอดทุกคนไงล่ะเธอ

ในฐานะที่หนูเคยลงภาคสนามสัมภาษณ์มาก่อน

เมื่อก่อนนะคะเวลาสัมภาษณ์ณเดชนยายาใช่ไหมคะ

สัมภาษณ์คู่เสร็จแล้วก็จะมีนักข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ย
ไปรอต่อแบบเอาเทปไปเจาะเพื่อสัมภาษณ์เดี่ยวอีก

ทำบุญด้วยกันทุกเดือนขนาดนี้ทำบุญ

ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีสร้างอะไรอย่างนี้

นี่เวลายิ้มโลกสดใส

จี้ชีวิตนางกลางคืนนางไม่ทำอะไร

พี่ถามมากหนูเหงื่อแตกเลย

ตอบเก่ง อืม ใช่ค่ะ เนอะ

เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็หลายคนก็จิ้นกันต่อไป